มาฟังอีกสักข่าวหนึ่งแล้วกัน
ซึ่ง ดูเบาๆนะแต่มันมี คำถาม เบาไปเลยเหรอคะ
แต่มีคำถามพอสมควรว่าทำไปทำไม
เพราะเขาบอกว่าได้รับการแจ้งข่าวจากอ่า
นายชัยวัฒน์เจริญทั่วอายุสามสิบปีนะคะ
มาบอกว่ามีคนร้าย มา ขโมยต้นไม้ไปสองกระถาง
แล้วก็ดูภาพจากวงจรปิดเป็นหลักฐานกันหน่อย
นายชัยวัฒน์นี่ก็บอกบอกว่าได้รับการมอบหมายจาก

เป็นผู้จัดการของสถานธนานุบาลเทศบาลนคร ระยองค่ะ
ว่ามีคนมาขโมยกระถางต้นตะไคร้
แล้วก็กระถางต้นพลูด่าง

ขับรถทะเบียนรถเนี่ยนะคะมาจอดไว้ที่ นี่เลย

กระถางนี่เลยนะคะต้นตะไคร้แล้วก็กระถางพลูด่างค่ะคุณ

เนี่ยก็ไม่รู้ว่าขโมยไปทำไมหรือทำไมถึงขโมย
แล้วมันยังไงเขาคิดอะไร

ก็มาแจ้งความเอาไว้แล้วก็จดหมายเลขทะเบียนรถเอาไว้ด้วยของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

มันก็ สงสัย อะไรประมาณนั้น ต้นไม้มีลายไง

ดังผู้ดังก็ต้นตะไคร้

ได้ยินว่าด่างก็เลยคิดว่ามันต้องแพงหรือเปล่า

ก็ก็ก็ยังสงสัยอยู่แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอแจ้งความหน่อยนะคะ
หมายเลขทะเบียนรถที่แจ้งเอาไว้ก็แจ้งให้ทราบว่า

แล้วก็จะเรียกตัวมาดำเนินคดีต่อไป

พ่อสองคิดว่าตั้งใจมาลงรับจำนำเพื่อจะมาขโมยของใหญ่
แต่พอนึกได้ก็กลัวก็เลยเอานี้ไปแล้วกลับ
ถ้านึกได้แล้วกลัวก็ขับรถออกไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ

ติดไปนวม เดี๋ยวมาเสียเที่ยวไง เนี่ยเนี่ยคือดูแล้ว
หรือจริงตั้งใจเอากระถาง
เออก็ดูกระถางจะดูงดงามกว่านะ
กระถางขายได้ตังค์ก่อนไหมอะ
หรือกระถางราคามันแพง
เออหรือเปล่าตั้งใจเอากระถางหรือเปล่า

ตะไคร้นะดูแล้วไม่เห็นมีต้นตะไคร้นะ
หน้าตาต้นตะไคร้เป็นยังไง ต้นตะไคร้เอาไปหมดแล้วไงคุณ
อันนี้คือเหลือเพื่อน เฟรนยังเหลืออยู่ อ๋ออันนี้เหลือ
ทำต้มยำไปแล้วล่ะ
หรือช่วงนี้ฝนตกเอาไปปักตะไคร้หรือเปล่าตะไคร้ไม่มี
เอออะเข้าใจคิด เออเบอร์นั้นเลยเนาะ
แม่ หัวจะปวดจริง
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม

เผ้าใส่ไข่ซบกว่าไข่ไหม้กว่าเดิม

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม

เผ้าใส่ไข่ซบกว่าไข่ไหม้กว่าเดิม

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม

ลา

เผ้าใส่ไข่ซบกว่าไข่ไหม้กว่าเดิม
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา
เผ้าใส่ไข่ซบกว่าไข่ไหม้กว่าเดิม
เผ้าใส่ไข่ซบกว่าไข่ไหม้กว่าเดิม
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา
เผ้าใส่ไข่ซบกว่าไข่ไหม้กว่าเดิม
เผ้าเวลา